หลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยอีกแล้วเหรอตกลงยังไงทำไมยังเล่าไม่จบสักที
อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทางฝั่งของกฎหมายนะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะได้จริงก็เป็นอุทาหรณ์ได้เหมือนกันนะ
ใครจะโพสต์จะทำอะไรเนี่ยต้องคิดให้ดีก่อน
เพราะตอนนี้เสี่ยงจะถูกฟ้องแล้วนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมค่ะออกมา
ให้ความคิดเห็นกรณีของปานนท์ลงทุเรียนเนี่ย
ที่ว่าจะประกาศรับสมัครหาลูกเขยแต่สุดท้ายก็ยกเลิกไปใช่ไหมคะ
ทนายรณรงค์บอกว่าป๋านนท์มีโอกาสถูกฟ้องตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่งเรื่องการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือบิดเบือนนะเพราะ
เป็นอย่างอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีหนุ่มผู้สมัครว่าที่ลูกเขยคนไหนไปแจ้งความเนี่ย
โดนนะคะ เสี่ยงโดนดำเนินคดีเลยนะคะ โดนนะ
ซึ่งประเด็นที่เข้าข่ายความผิดเลยนะคะหนึ่งเลย
ข้อความในโพสต์แรกของปานนท์ที่บอกว่าจะให้เงินสิบล้าน
ซึ่งทุกคนที่เข้าไปเห็นเนี่ยก็เข้าใจว่าให้ลูกเขย
แต่เมื่อวานนี้ปานนท์ออกมาบอกว่าไม่ได้ให้ลูกเขยให้ลูกสาว
ไปเป็นทุนเลี้ยงชีพแอบไม่ ตรงกันนี่ เจตนามันทำไมมันดูบิดไปบิดมาล่ะเหมือนเจตนาไม่ได้ตั้งใจจะทำตามโพสต์ตั้งแต่แรกหรือเปล่า แถมให้ สิบล้าน เอาไปทำทุน อะใช้คำนี้บอกว่าไม่ได้ให้ลูกเขยจะเอาให้ลูกสาว อีกประเด็นที่ลูกสาวออกมาให้ข่าวกับสื่อบอกว่า อ้าวอ้าว ตอนแรกบอกว่าแถมเงินให้ สิบล้านนี่ เออ

หลอกลวงเหรอหรืออย่างไรเห็นไหม

มันไม่ใช่เรื่องเล่นที่อยากจะโพสต์ก็โพสต์ได้

เพราะมันมีโอกาสถูกดำเนินคดีค่ะ
ถ้าข้อความนั้นทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าสร้างความตื่นตระหนก

ส่วนใครที่เข้าไปแชร์ข้อมูลแล้วมีการพาดพิงหรือโจมตีพ่อลูก
ก็มีโอกาสโดนพ่อลูกคู่นี้ฟ้องกลับอีกเหมือนกัน
อย่าคิดว่าโลกออนไลน์เป็นโลกเสมือนจริงที่เราจะทำอะไรก็ได้นะคะ

ขอสัมภาษณ์หน่อยตอนนี้เรื่องราวมันเริ่มบานปลายแล้ว

ปานนท์ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
ไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทำใดทั้งสิ้น
บอกว่าตอนนี้พอยกเลิกการคัดเลือกลูกเขยก็โล่งขึ้นแล้ว
เอานะยอมโดนด่าวันนี้ดีกว่าเกิดปัญหาความวุ่นวายในวันข้างหน้า
ใจจริงก็อยากได้ลูกเขยที่ดีที่เหมาะกับลูกสาว
แล้วก็ตั้งใจจะมอบเงินสิบล้านให้ลูกสาวไปเริ่มชีวิตคู่นั่นแหละ
ตั้งใจจริงไม่ได้มีเจตนาในการโปรโมทลงทุเรียนของตัวเองหรืออะไรเลย
ส่วนกรณีที่บอกว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดถูกฟ้องได้เนี่ยนะคะ
นนท์บอกว่าก็ถ้าผิดจริงก็จะยอมรับผิด
แต่ยืนยันนะไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงใครจริง
เอาเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
จะพูดจะโพสต์จะแชร์จะไลค์อะไรเนี่ย

ใช่และข่าวนี้มันดังไง
คนสนใจเป็นหมื่นเป็นแสนคนคนอยากไปสุดท้ายคุณก็ยกเลิกไป
แล้วบอกว่าเอาเงินสิบล้านผมให้ลูกผมผมไม่ได้ให้ลูกเขย
ข้อความมันก็ไม่ตรง กัน อ่าบิด ไปบิดมาแบบนี้คนที่เขาอยากจะไปเขาก็เนี่ยเขาก็โกรธใช่ไหม นะครับ ก็บิดไปบิดมากัน หมดเลยอืมใช่